ส่วนร้านนี้ที่จะพาไปบอกเลยว่าขายดิบขายดี
ขายวันหนึ่งเนี่ยโอ้โหห้าหกร้อยก้อน
ทำไมขายดีขนาดนี้อยู่ที่ไหนติดตามในช่วง

พาคุณผู้ชมไปที่อุบลราชธานีเมืองดอกบัวค่ะ
คุณชิสาเห็นแผงไข่อย่างนี้ตอนแรก

ไม่ใช่ ดูเผินก็อาจเหมือนเห็นไหม
เขาแบบว่าเหมือนจับตะหลิวใช่ไหมสองข้าง
แต่พอมาดูใกล้อ้าวไม่ใช่ ไม่ใช่ เฮ้ยไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่ที่นี่เขากำลังปิ้งข้าวจี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็มีลูกค้ามายืนรออยู่แบบอย่างเนืองแน่น
นี่เป็นเมนูทานง่ายยามเช้าแล้วก็ช่วยคลายหนาวได้เป็นอย่างดีนะคะ
คุณคณิตถาหลักทองแม่ค้าข้าวจี่หน้าโรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานีเจ้านี้แหละค่ะ
เขาบอกว่าร้านของเขานะมีวิธีการจี่ข้าวให้หอมกลุ่นและมีรสชาติอร่อย
ข้าวจี่จะอร่อยมันต้องเค็มนิด
เขาก็เลยต้องใส่เกลือลงไปในข้าว แล้วอีกหนึ่งเคล็ดลับที่ทำให้หอมก็คือใส่เนยหมักไข่ด้วยกระเทียมเจียว
ข้าวจี่ก็เลยมีกลิ่นหอมแบบเป็นพิเศษแล้วมีอีกแบบหนึ่งให้เลือกก็คือข้าวจี่แบบไข่หวาน
จะเป็นแบบไข่ไม่สุกหรือไข่เยิ้มก็ได้นะจะรสชาตินี่กลมกล่อมมันอร่อยเข้ากันพอดี
ร้านนี้มีแจ่วให้ด้วยค่ะ กินข้าวจี่จิ้มกับแจ่ว น้ำจิ้มแจ่ว อ๋อเหรอ

พี่เขาก็เลยปิ้งขายดีแบบนี้
วันหนึ่งประมาณสักห้าหกร้อยก้อน

ก็มีรายได้เฉลี่ยประมาณสัก สามพัน บาทต่อวัน

แต่ก็ต้องบอกว่าพี่เขาเองก็ต้องเตรียมตัวนะ
ลุกมาแต่เช้ามืดแต่ดึกเดินมาเตรียมของอะค่ะ

ยกตัวอย่างอีกคนนึงน้องนายนะคะ
บอกว่ากินข้าวจี่มาตั้งแต่เรียนอนุบาล
จนตอนนี้ปหกก็ยังกินอยู่

แน่นอนแล้ววันหนึ่งซื้อสักห้าก้อนได้นะคะ
น้องนายบอกข้าวจี่ร้านนี้ต่างจากเจ้าอื่นตรงที่รสชาติของไข่เนี่ยค่ะ
แล้วมันยังมีกลิ่นหอมของเครื่องปรุงของเนยของกระเทียมที่เขาปรุงมาด้วย
มันก็เลยทำให้กินแล้วติดอกติดใจห้าก้อนแทบจะไม่พอนะคะ
นี่ก็เลยเป็นอีกหนึ่งเมนูและอีกหนึ่งร้านเด็ดที่เราเอามาฝากกัน
ผมว่าหน้าหนาวนี่เป็นความสุขของเด็กนะ จริง
ใส่ชุดหนาวแล้วมายืนแบบว่าหน้าร้านที่ขายพวกปิ้งย่างอะไรพวกนี้
ไม่ว่าจะเป็นหมูปิ้งหรือข้าวจี่อะไรอย่างนี้

ไม่ยอมเข้าเรียนเลยนะเป็นสมัยตอนสมัยเด็กผมไม่เข้าเรียนเลยผมยืนอยู่ตรงนี้
โอ้โหคุณเป็นคนแบบนี้นี่เหรอ
ขี้เกียจไงเขาอ้างไง
ดีแล้วที่โตมาได้นะคะ